ต่อหัวเสือบุกเข้าไปทำรังถึงในตู้เสื้อผ้า
นี่ต่อหัวเสือถ้าใครแพ้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยนะใช่
เพราะฉะนั้นกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยคุณป้านะคะ
กู้ภัยจากมูลนิธิศรัทธาสามัคคีการกุศลอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชค่ะ
ไปพร้อมชุดคลุมปกปิดให้มิดชิดเอาสเปรย์ฆ่าแมลงเข้าไปด้วย
เพราะว่าจะต้องไปจัดการกับรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่ที่เข้ามาทำรังในตู้เสื้อผ้าของคุณยายเสงี่ยมจำนงจิต
ตู้เสื้อผ้าอยู่ชั้นสองของบ้านนะคะ
พอขึ้นไปชั้นสองโอ้โหตัวต่อบินว่อนเลย
เจ้าหน้าที่ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นโดยรอบเลยนะ

ฉีดหมดไปสี่กระป๋อง

เสียงฉีดยาฆ่าแมลง

เลยหมดรังเลยนะคะ

รังเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างนี้เลยเหรอ?
จากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้มีดปลายแหลมแซะรังต่อออก
จะต้องเอาจากตู้เสื้อผ้าแบบเอาไปทั้งรังอะค่ะอุ้ยละอืม
ภายในรังมันมีตัวอ่อนทีนี้คุณ เอามีตัวอ่อนทำไง โอ้อร่อยนะ
เจ้าหน้าที่เอาไปกินอ่าจริงจริงเอาไปกินใช่ไหมจริงจริง
เอาไปกินจริงไม่ได้ตลกแล้วอันนี้ไปกินจริงนะคะ
คุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่าวันนี้ตอนสายสายเนี่ย
เดินขึ้นไปบนบ้านไปใกล้ตู้เสื้อผ้าเอ้าต่อนี่โอ้โห
ลูกหลานโทรแจ้งกู้ภัยให้เลยนะคะและเมื่อสัปดาห์ก่อน
ถูกต่อหัวเสือบินมาต่อยตามตัวปวดบวม

ได้รังมันมาแล้วไงดี นี่ตัวอ่อนตัว มาเลือก อ่อนขาวๆจุดเด่นๆๆๆ เลือกออกมากู้ภัย
ตายแล้วนี่ ขุมทรัพย์ชั้นดีเลยนะผมจะบอกให้ต่อหัวเสือ
ก็เลยมีอาหารกลางวันทานเลย นี่นี่คือรางวัล จริงแล้วไป
อุ๊ยตายแล้วนี่ขุมทรัพย์ชั้นดีเลยนะ
ไง เอ้ย โดนต่อยแล้วดี ผึ้งต่อยแสดงว่า ผึ้งรัก เออ
พอนะพอนะพอนะจบนะไปดูเรื่อง พอพอพอพอ